คุณผู้ชมยังจำผู้หญิงที่ชื่อว่าพิมพ์ริพายได้ใช่ไหม โอ้จำได้แม่น
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณแตงโมแล้วนะคนละประเด็นแล้ว
คุณพิมพ์ริพายเนี่ยโหเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ต้องบอกนะคะ
ว่าเธอมีวัฒนศิลป์ในการพูดเนี่ยดุเดือด
แล้วก็ขายของขายดีเป็นเทน้ำเทท่ายอดขายเนี่ย

ล่าสุดเธอไลฟ์ขายของเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
แต่มีชาวเน็ตค่ะจู่ไปคอมเมนต์ในไลฟ์ของเธอบอกว่า

ด่ากราดแบบนี้อยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
สารแหนมาบงการกูว่ากูเนี่ยคนดูน้อย
ชีวิตมึงเมารอดยัง
มึงไม่เอาเวลาไปดูแลตัวมึงเอง
ว่าตัวมึงเนี่ยทำยังไงให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
บริษัทนี้ไม่จ้างมึง จ้างมึงแค่หมื่นสี่
บริษัทอื่นไหนจะจ้างมึงสองหมื่นสอง สองหมื่นแปด สามหมื่น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แสนห้า
คนนั้นชีวิตตกต่ำแล้วหัวเราะเยาะสะใจ
ไม่เคยสักไม่เคยชะโงกหน้าดูเงาหัวตัวเองเลย ว่าชีวิตตัวเองมันขนาด
ไหนพิพากษาคนอื่น ไม่เผื่อความตำบอลในชีวิตตัวเอง

จำได้ใช่ไหมก่อนอันนี้มันมีดราม่าของยูทูบเบอร์ชื่อว่าคิวเท
ทีมงานคิวเทเนี่ยมองว่าเฮ้ยเขาได้เงินเดือนไม่พอ
ได้เงินเดือนได้แค่นี้เอง

อยากจะได้มากขึ้นก็เห็นรายได้คิวเทตั้งเยอะตั้งแยะ

แล้วทีนี้ก็มีชาวเน็ตเนี่ยไปด่าในไลฟ์ของคุณพิมพ์ริพาย
เออไปด่าว่าเนี่ยตกต่ำ

คุณพิมพ์ริพายก็เลยเครื่องด่าติดแล้ว

ด่ากราดเลยด่ากราดเลยแล้วก็มีประเด็นเรื่องเงินเดือนด้วย

ว่านี่ไงพวกคุณไม่คิดหาทำอะไรให้มันได้เงินเพิ่ม

เออเออของเขิงไม่ขายแล้วใช่ไหม

คือมันจะมีบางช่วงนี่นี่เห็นไหม
นั่งชันเข่าด่าจ้ะคุณผู้ชมนะคะซัดแบบ คือคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะคะ
คุณพิริพายเขาไม่ได้ด่าทุกคนที่จบปริญญาตรีนะ

คุณพิมพิพายบอกว่าเออบางคนเนี่ยจบปริญญาตรีด้วยเงินกู้กยศพอสิ้นเดือนยืนต่อแถว
ยืนต่อคิวอีออน แล้วเอาเครดิตอะไรมาด่าแม่ค้าออนไลน์ที่มียอดขายหลักร้านแบบเธอ
เย็น ใจเย็นอย่าไปด่าคุณพิมพ์คุณพิมรี่พายบอกอย่ามายุ่ง จะด่า จะด่า เออ อืมด่าทีไรก็ชาวเน็ตก็สวนกลับไปอีกทีนึง อืม ครับ ค่ะ เออด่าไฟแลบเลยนะคะ